รถแท็กซี่ถือว่าเป็นทางเลือกสำหรับผู้ใช้บริการรถสาธารณะของทุกเพศทุกวัย
แต่ว่ากลายเป็นอีกช่องทางหนึ่งทำให้มิจฉาชีพนั้นเข้าถึงเหยื่อได้ง่าย

พนักงานขับรถแท็กซี่ที่ผ่านการอบรมจากโครงการแท็กซี่ปลอดภัย
ขึ้นรับใบประกาศเกียรติคุณเพื่อเป็นแบบอย่างแท็กซี่ที่ดีช่วยเหลือสังคม
ร่วมกับทางสถานีตำรวจประเวทนครบาล
โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อสร้างความ มั่นใจให้แก่ลูกค้า อย่าเพิ่งยืนนะพี่
และเป็นการตอบสนองต่อนโยบายของสถานีตำรวจนครบาลประเวศ
จับภาพคนขับรถแท็กซี่และทะเบียนรถ
ที่บริเวณจุดจอดรถแท็กซี่หน้าศูนย์สรรพสินค้า
มีกล้องแล้วก็มีจอมอนิเตอร์ที่จะจับภาพของลูกค้ากับแท็กซี่
ขณะที่ให้บริการลูกค้าเนี่ยอยู่ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะฉะนั้นโครงการนี้ผมว่าครบวงจร
แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์ในการ สร้างความปลอดภัย
นะครับแล้วก็แท็กซี่ก็มีโอกาส มีจิตอาสาที่จะลาดตระเวนบันทึกภาพ
ที่จะเป็นประโยชน์กับราชการด้วยครับ
หลังจากผู้ขับขี่แท็กซี่ลงทะเบียนกรอกประวัติเข้าร่วมโครงการ
จะเข้ารับการอบรมเป็นเวลาหนึ่งวัน
จากนั้นจะได้รับสติ๊กเกอร์สัญลักษณ์โครงการติดที่หน้ารถ
รวมถึงได้ติดกล้องหน้ารถแท็กซี่
ครั้งนี้มีแท็กซี่เข้าร่วมโครงการกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน
โดยคาดหวังว่าจะช่วยป้องกันการเกิดเหตุร้าย
เพิ่มความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของลูกค้าที่มาใช้บริการ